ส่วนความเคลื่อนไหวของพักเพื่อไทยนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า

จะย้ายไปอยู่กับภักดิ์ไทยรักษาชาติ

เป็นไปตามกระแสข่าวที่ออกมาจริงนะครับ
ส่วนสาเหตุและก็เหตุผลนั้นเป็นอย่างไรเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยทยอยยื่นใบลาออกจากความเป็นสมาชิกเพื่อไปร่วมงานกับพรรคไทยรัก
ชาติยังมีปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะวันที่ขุนพลชุดใหญ่ที่ยืนอยู่เคียงข้างพรรคมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย อย่างนายจาตุรนต์ฉายแสง ได้เดินเข้าไปร่ำลาหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวแพร่สะพัด
ถึงเหตุผลที่ตัดสินใจลาออก
เป็นเพราะความขัดแย้งกับประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาย้ำถึงเหตุผลที่ลาออก
เพราะต้องการที่จะไปช่วยพักไทยรักษาชาติ
จากความจำเป็นทางสถานการณ์ทางการเมือง
แต่แม้จะออกจากพักเพื่อไทยไปอุดมการ
ทางการเมืองยังเหมือนเดิม ผม
ไม่ได้ลาออกเพื่อไทยเพราะว่า มีความขัดแย้งใดๆไม่ได้ขัดแย้งกับกับ แกนนำพรรคหรือใครในพรรคเพื่อไทย ไม่มีปัญหา ความแตกต่างทางอุดมการณ์ หรือนโยบาย
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักชี้แจงถึงเหตุผล
ที่ทั้งแก่นำและสมาชิกลาออก
เข้าไปซบไทยรักษาชาติอย่างไม่ขาดสาย
แม้บางคนจะมีสายสัมพันธ์แน่นแฟนชนิดที่เรียกว่ามองตาก็รู้ใจ
แต่เพื่อความอยู่รอดบนเส้นทางทางการเมือง
รวมถึงอุดมการที่มีร่วมกันมา
จำเป็นต้องตัดสินใจถอยออกจากพักไปอย่างมีเหตุผลและความจำเป็น
การเกิดการแยกตัวไปตั้งพรรคเล็กพรรคน้อยเวลานี้
เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้มีใครอยากให้ทำให้เป็นเช่นนั้น
เกิดขึ้นบนคราบน้ำตาของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
เขาจำใจจากจะต้องออกจากบ้านที่เขาเคยรักเคยอยู่
ไปเพื่อที่จะหาทางรอดของเขา
เช่น พรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเป็นพรรคที่จะได้สสพื้นที่เนี่ยค่อนข้างมาก
เพราะประชาชนให้การสนับสนุนเรา
แต่ว่าภายใต้บรรยากาศแบบนี้
ก็จะทำให้สสระบบบัญชีรายชื่อหรือสัดส่วนเรามีน้อยลง

ไปยกมือแก้ไขกฎหมายต่างๆ

อยู่ในพักแบบนี้เขาก็ไม่มีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาล

นอกจากเผชิญกับความยากลำบากจากกฎกติกาตามรัฐธรรมนูลแล้ว
ยังจำเป็นต้องประคองศึกใน
เพื่อไม่ให้จิตใจของเหล่าขุนพล
สั่นคลอนไปตามสถานการณ์ด้วย
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน